ใครอยากจะเปลี่ยนมือถือหรืออยากจะดูโปรโมชั่นต่าง
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
แต่ละค่ายมีทั้งโปรโมชั่นใหม่เด็ด
รุ่นมือถือใหม่เด็ดก็เอาออกมาโชว์กว่า เจ็ดสิบ รุ่นนะครับ
แต่วันนี้คุณกนกรัฐโกวิชัยจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเรื่องของโปรโมชั่น
ค่ายมือถือเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษอย่างไรบ้าง
ติดตามได้จากเธอเลยครับ
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนถึง สอง ปี พร้อมโปรโมชั่นของแถม
พ่วงด้วยการรับประกันเครื่องนาน หนึ่งถึงสอง ปี
ยังคงเป็นจุดขายที่งานมหากรรมโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
นำมาเรียกเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคค่ะ
มอบส่วนลดค่าเครื่องสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท
แถมรับประกันฟรีตลอดอายุการใช้งาน หากซื้อที่บูธที่ร่วมรายการ
พร้อมส่งเบอร์สวยเสริมชีวิตให้เลือกจับจองเป็นเจ้าของ
ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว
พร้อมโปรโมชั่นเปิดเบอร์ใหม่แบบจัดเต็มเฉพาะงานนี้เท่านั้น
ตามที่พรีเซนเตอร์สาวฮอตอย่างอ้ำพัชราภาบอกว่า

แถมคัดสรรเบอร์สวยแยกเป็นปีตามนักศัตริย์มาให้ด้วย
ด้วยกล้องหลังความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล
พร้อมระบบประมวลความคมชัดของภาพ
ด้วยการรวมเอาภาพถ่ายหลายเฟรมเข้าไว้ด้วยกัน
พ่วงโปรโมชั่นเครดิตเงินคืนสูงสุด หกพัน บาท

ขณะที่แบรนด์ส่วนใหญ่เลือกนำสมาร์ทโฟนราคาสูง
มาจัดโปรโมชั่นเช่นกันค่ะ
ไฮไลท์งานในครั้งนี้อยู่ที่การแข่งขัน

สมาร์ทโฟนที่มีราคาสูง สองหมื่น บาทขึ้นไป

และผู้บริโภคได้สัมผัสกับเครื่องจริง

และยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนเติบโตด้วย
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
แม้งานในช่วงกลางปีนี้จะไม่ค่อยคึกคักเท่ากับต้นปี
เนื่องจากเป็นช่วงที่ตรงกับการเปิดภาคเรียนรวมทั้งฝนตกด้วย
แต่ผู้จัดงานก็ประเมินว่าระดับกำลังซื้อยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
พร้อมตั้งเป้าตลอด สี่ วันจะมีผู้เข้าชมงาน เจ็ดแสน คน
เม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน